เปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องพิธีกรรมโบราณที่หาชมได้ยากดีกว่า
เขาเรียกพิธีกรรมนี้ว่าพิธีกรรมขอขมาช้างครับ
นี่ที่เห็นอยู่เนี่ยหาชมได้ยากนะ นี่คือพิธีกรรมขอขมาช้างก่อนที่จะนำนาคเนี่ยขึ้นขี่บนหลังช้าง อืม
ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณของชาวไทยที่ทำในช่วงงานบุญแห่นาคในสมัยก่อน

เขาบอกว่าในทางฝั่งของอีสานเนี่ยฮิตมากเลยนะกับพิธีกรรมนี้
การขี่ช้างแห่นาคในคลิปถูกจัดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์
โอ้โหถิ่นเมืองช้างอยู่แล้วคุณผู้ชมครับ
ก่อนที่จะนำหน้าขึ้นช้างเนี่ยเพื่อจะแห่ไปที่วัด ที่ทำการบวชเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
นาคผู้ทำพิธีเนี่ยจะต้องมาทำพิธีแบบนี้เพื่อขอเขามากับทางช้างก่อน
ขอต่อหน้าช้างเผือกที่น่าจะขึ้นขี่นั่นแหละครับ
ที่ทำแบบนี้เพื่อความราบรื่นนะและไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันขณะแห่นาคนั่นเองไง
รวมถึงเป็นการขอโทษช้างเผือกตนนี้ที่จะขึ้นไปขี่ก่อนนั่นเองนะครับ
พิธีการก็คือมีขันห้าขันแปดดอกไม้ทูบเทียนสุราขาวกล้วยหรือว่าอ้อยให้ช้างได้ทานขณะทำพิธีกรรมด้วย
นี่พอทำพิธีกรรมเสร็จแล้วนะครับนาคก็จะต้องเอาเครื่องประกอบพิธีส่งต่อให้กับควานช้างที่เป็นผู้ขับช้างตัวนั้นครับ
ซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นสื่อกลางระหว่างคนกับช้างเชือกนี้นั่นเองครับ
ถือว่าเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นพิธีกรรมโบราณ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย